สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เมื่อวานนี้หลายพื้นที่มีฝนโปรดปลายลงมารวมถึงวันนี้ภาคเหนือก็มีฝนตกลงมาทำให้อากาศนั้นเย็นหลายพื้นที่นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองครับเพราะว่าจะมีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่อยเคลื่อนที่จากบริเวณแถวเวียดนามเข้ากัมพูชาแล้วก็มาตกต่อเมืองไทย
พรุ่งนี้ฝนจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
จากฝนที่มาจากฝั่งเวียดนามแล้วมรสุมที่หอบเอาความชื้นเข้ามาก็มีกำลังแรงต่อเนื่องนะครับ
ประกอบกับลมหนาวจากด้านบนครับอากาศเย็นสีฟ้าจะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาแตะ
แถวบริเวณทางตอนบนของเวียดนามตอนบนของลาวนะครับ
เจอกับความชื้นที่เข้ามาสะสมก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ฝนนั้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของฝนฟ้าขนองที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
คือปีกที่ติดกับประเทศพม่าสักส่วนใหญ่นะครับ

พื้นที่ต่างเหล่านี้ใครจะใช้ชีวิตก็ระวังเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมถึงลูกเห็บด้วยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนตั้งแต่ช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ
จนถึงวันนี้สามวันก็จะพบว่ามีฝนกระจายตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับคำนวณต่อไปครับจะพบว่าฝนจะค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
ซึ่งในบริเวณพื้นที่อีสานจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับฝนเยอะที่สุดนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ต่อเนื่องไปถึงสุดสัปดาห์
ซึ่งแน่นอนครับการที่ฝนเข้ามาเยอะแบบนี้ก็จะทำให้อุณหภูมินั้นค่อยเย็นลงต่อเนื่องนะครับ
จะสังเกตว่าอีสาน เริ่มเย็นลงก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นภาคเหนือก็จะค่อยเย็นตามลำดับ

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ